ทำให้ทำให้บ้านมันดูสดชื่นขึ้น มาค่ะ เออ

ค่ะ คิด คิดไหมคะว่าทำตลาดต้นไม้ก็ปั่นป่วนไปหมดเลย ไม่ไม่

ขนาดนั้นค่ะแต่จริงๆเข้าใจว่า
มันมีแล้วมันทำให้บ้านสดชื่นค่ะ

ขอบคุณครับ เออทำ ทำให้ขายดี เอ่อวัน

พ่อค้าท่านหนึ่งก็สะกิดหนูแล้วก็ถามว่า

เลิกโพสต์รูปกับต้นไม้เถอะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย ฮะ ก็ก็จริงๆก็เกรงใจนิดนึงนะคะแต่แบบ

ต้องขยายแล้วราคามันก็เลยขึ้นนะคะ

ที่ซื้อก่อนที่มันแพง แต่ต้นไม้แพงเพราะยาย่าเลยนะ เขินไหมครับคนคน แซว อย่างนี้ เออมันสูงขึ้น อะไรอย่างเงี้ย เออ เออรู้สึกยังไงที่คนบอกว่าเราทำให้ราคามันสูงขึ้นคือเขาบอกเขาบอกว่าโควิดเศรษฐกิจอันอื่นคือ ลดลงแต่ว่าต้นไม้คือเศรษฐกิจดีขึ้นเพราะเรา อ๋อ ต้นไม้ เอา

แต่ก็แต่ก็ดีใจที่ที่คนอยากปลูกต้นไม้ด้วยอะไร

หนูจะเริ่มปลูกพวกมันสำปะหลัง

บ้าน แต่มันยากมา

จริง แสดงว่าเราก็ติดตามข่าวใช่ไหมที่มีคนไปแซวหรือไปขอไปอะไรเรื่องนั้นเรื่องนี้ ก็
เห็นนะคะเพราะว่าแบบเพื่อนๆชอบแท็กมา
ข้อความที่มาริโอฝากถึงอะครับเป็นไง พี่โอฝาก พี่โอ

ให้มันโตๆแล้วแล้วแล้วก็ราคามันจะสูงมากค่ะ
ถ้ามันโตขึ้นมาแบบใหญ่ พี่โอสู้
ต่อไปค่ะ แต่เราก็ตัดสินใจเปิดเป็น ไอ จี โดยเฉพาะเลยใช่ไหม ใช่ค่ะ

หนูลงทุกวัน ก็เลยกลัวว่าคนดูจะเบื่อค่ะ อืม
เพราะว่าเช้าก็ต้นไม้กลางวันก็ต้นไม้เย็นก็ต้นไม้
ก็เลยตัดสินใจอะเราเปิดอันนึงเลยแล้วกัน
แต่มีการเปลี่ยนชื่อทีหลังมีพี่ณเดชน์ไปร่วมด้วย

จริงๆช่วงช่วงที่เหมือนแบบเลือกต้นไม้อะ
หนูก็จะถามว่าอันนี้อันนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็บางอันถ้ามันแพงมากอะหนูก็จะให้เขาจ่ายครึ่งหนึ่งกับหนูก็เลย
โดยปริยายมันคือต้นที่แบบ เราซื้อด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยต้องให้เครดิตเขานิดนึง
เขาแสดงว่าเขามาบอกแล้วว่าทำไมถึงไม่มีเขาอยู่ในนั้นด้วยอะไรอย่างนี้เหรอ เอิ่ม ก็ก็เขาก็
บอกว่าเออคือจริงๆในในในแบบแบบที่อธิบายอินสตาแกรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เขียนว่าแบบส่วนมากคือของหนูนิดหน่อยคือของพี่แบร์อะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาบอกว่าคนไม่เห็นตรงนั้น
เป็นไงครับช่วงโควิดกักตัวเป็นไงบ้างครับของเราทั้ง คู่ ดีนะ คะก็
ก็ก็โอเคค่ะ แต่ว่าก็คิดถึงคิดถึง ทุกคนเอ้ย เขาเหรออ๋อ
คิดถึงหลาย ๆ คนมาก ๆ ค่ะ ก็ เออ
ก็เป็นช่วงเวลาที่เราแบบว่าอ่านข่าวบ่อยมาก อืม
แล้วเห็นมีการแบบลงรูปย้อนวันวานกับพี่แบร์กันหลายรูปอยู่อะไรเงี้ย
ไม่มีอะไรในสต็อกแล้วค่ะ หมดแล้ว
คือมันคิดถึงหรือยังไงคะต้องเอารูปเก่ามา rerun เอ่อคือ
คือในช่วงเวลานั้นนะคะมีเวลาแบบกลับไปดูอะไรนู่นนี่นั่น
ทำความสะความทำความสะอาดบ้าน เราก็จะเห็นรูปเก่าๆที่แบบล้างฟิล์มมาอะไรอย่างเงี้ย อืม
ก็จะเห็นรูปอันเนี้ยก็ไปสแกนเอาแล้วมันก็เออมันน่ารักดี
อืมตอนนี้เขาเริ่มเปิดให้ท่องเที่ยวบ้างบ้างแล้วจะมีทริปไปไหนกันบ้างไหมฮะ เออ
อยากค่ะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนแบบเราเริ่มกลับมาทำงานจริง
จังหนูถ่ายละครสองเรื่องพี่แบร์ก็ก็ก็สองเรื่อง
ก็เลยแบบเจ็ดวัน เอ้ยพี่ไม่ได้ถามว่าไปเที่ยวกับใครเออนะคะ
ยังไม่ได้ทำงาน ยังไม่ได้คิดว่าจะต้องไปเที่ยวเพราะว่าทำงาน ค่ะ เอ อ มีทริปบงทริปบุญอะไร
เออยัง ทริปบงทริปบุญอะไรยังมีอยู่ไหม ทริปบุญอะไร อะไรนะคะที่ไปทำบุญด้วยกันอะไรเงี้ย เอ่อก็
ก็มีบ้างค่ะ คือเหมือนแบบตั้งใจไว้แล้วว่าจะไปเอ่อมอบบาตร

ไปตอนการเข้าพรรษาพอดีตอนนั้น ใช่ค่ะ
อิ่มใจนะครับ รู้สึกอิ่มสบายใจ ฮะ ใช่คือเหมือนว่า
อยากไปก่อนโควิดค่ะ เพราะจะได้แบบว่าท่านจะได้มีไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยเกรงใจรีบหาวันที่ที่ไปได้

แต่ย่า เคยบอกว่าแหวนนิ้วนางข้างขวาสำหรับแหวน แต่ง แหวนแหวนอ๋อ
ใช่ใช่ว่าแล้วเชียวว่าเรา
มีคนถาม คือเอ่อแหวนวงนั้นนะคะ เออ
หนูอะเอาไว้สำหรับใส่นิ้วกลาง

ริง ก็เลยต้องย้ายมาอันที่เล็กลงอันนึงค่ะ เป็นแหวนเรา ใช่ไหมครับ ซึ่งแหวน
ใช่ ค่ะ แหวนหนูค่ะ แหวนหนูค่ะ แหวนตัว เองใช่ไหม อ๋อ คือก็คือยัง

โอ้ก็รออยู่แล้วค่ะ อ่า
กว่าที่มีอยู่ไหมคะ ตายแล้ว

พร้อม ว้าว เอิ่ม ใจแม่ เห็นสายตาแม่ผ่านมาเอิ่ม
ก็จริงๆก็มันคือความฝันของผู้หญิงหลายๆคนอยู่แล้วค่ะ
เป็นความฝันของหนูมาตั้งแต่ตั้งแต่แบบ
สักพักแล้วค่ะ เออหลายๆคู่เขาจะมีการแบบคุยกันไว้ก่อน
ว่าเออจะยังไงคู่เรามีการคุยกันไหมคะ เอ่อ
ให้มันเกิดตามธรรมชาติ แต่ว่าก็ ไม่รู้ว่าต้องไปถามพี่เขาค่ะ
พี่ต้องไปถามแล้วบอกย่าว่าย่าฝากไปถาม อ่า เพราะว่าพี่ยังไม่เจอ
อะขอไป

จริงๆ หนูว่าแบบช่องเราถ้ามีคนมาเยอะ

ก็ดีมากๆ แล้วยิ่งพี่ออฟด้วยหนูว่ายังไงก็ดี

ไหมคะว่าแบบว่า ไปเจอกับโป๊ปอะไรอย่างเงี้ย

เขาก็จะแบบคุยคุยกันแล้วหนูก็จะได้ยิน
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นห่วงเขาบ้างไหมครับเหมือนเขาจะโดนถล่มพอสมควรเหมือนกัน น้องโบน้องโบ โบ เอิ่ม
หนูว่านักแสดงทุกคนจะมีภูมิคุ้มกันอยู่แล้วค่ะ
เชื่อว่าน้องเขาก็ต้อง fight แน่นอนค่ะ
ค่ะ อย่าง โดนจับโยงเปรียบเสื้อผ้าใส่เหมือนกันเออไปโดนจับกัน ใส่เลียนแบบเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ก็อืมหนูอันนี้หนูก็
อืมไม่ไม่ซีเรียสนะคะเชื่อว่าน้องก็ไม่
ที่เป็นสีเขียวใช่ไหมคะ เป็น
เป็นชุดที่เหมือนว่าคือพอดีหนูว่ารู้จักกับกับดีไซ
ได้ไหมคะเขาให้ มาเป็นของขวัญวันเกิดค่ะ อ่า อืม

ค่ะ ยังไม่เคยเจอเป็นการส่วนตัวค่ะ มีโอกาสเจอกันบ้างหรือยังฮะเจอหน้า